สลับสีกันใช้ผสมสีกันสวยนะ โอ้ยพอแล้วเออนะคะอะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเคล็ดลับนิดนึงก็แล้วกันกว่าธุรกิจกว่าตัวเธอจะดังขนาดนี้เธอก็มาสายมูเหมือนกันขออัปเดตเรื่องราวการมูของสาวกระแตสักหน่อยเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเป็นความโชคดีที่ทางครอบครัวนะ ของเขาดี ของเขาดี นี่ทาได้ข้ามไปเดือนหน้าแล้วนะ
จะชอบทำบุญอยู่ตลอดเลยก็เลยมีโอกาสได้ไหว้องค์พระพิคเนต
เพื่อเสริมความปังเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ
เรียกง่ายเลยว่าหาที่พึ่งทางจิตใจคุณผู้ชม
และต้องบอกว่าตั้งแต่ที่ศรัทธานะไหว้ท่านเนี่ย
ก็เกิดเรื่องราวปฏิหารต่างมากมายกับตัวเธอเองค่ะ
เช่นนะก่อนหน้านี้เธอขอพรท่าน
ขอสาธุจ้ะขอให้มีพรีเซนเตอร์เข้ามาสามตัว
แล้วจะนำเงินก้อนนี้เอาไปดาวน์บ้าน
แล้วคุณผู้ชมไม่เชื่อมันก็ต้องเชื่อคุณผู้ชม
มีพรีเซนเตอร์สินค้าติดต่อเข้ามาจริง
สามตัวแบบที่เธอตั้งใจเอาไว้เลยเธอบอกบอกเหมือนกันอุ้ยตกใจมากๆเลย
แล้วก็เชื่อว่าเป็นเพราะท่านคอยช่วยเหลือค่ะ
คอยคุ้มครองในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ตอนนี้
มันประสบความสำเร็จมันมีแต่ความปังจ้า
เป็นความโชคดีที่คุณแม่ชอบทำบุญตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
แล้วเราก็แบบชอบทำบุญ
แล้วก็มีโอกาสได้ ไหว้องค์พระพิคเนธ

อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
คือเราว่าเนี่ยเรารับถือเราศรัทธาเพราะความรัก

บางอย่างมันเป็นปฏิหารที่เราเจอกับตัวเอง

เราก็เลย เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ได้เงินก้อนใหญ่หนูจะดาวน์บ้าน

หนึ่งสามงานติด เออมัน
จังหวะดีจังหรืออะไรก็จะขอแบบนี้
สังเกตไหมช่วงนี้ชีวิตเธอทุกอย่างนะดีมากเลย
เหมือนออร่ามันจะเข้ามาประทับที่เธอเลยอะ
แบบเวลาเราแต่งรูปอะ มันสวยพุ่งทะลุจอออกมาเลยคุณผู้ชมค่ะ
นะแล้วลิฟต์เขาขายดีด้วยแต่ว่าเพื่อนแอบกระซิบมา

จุ่มสองทีแล้วมันหมดแล้ว
นี่แหละออร่าของคนที่เป็นเศรษฐี